นี่คือสาคูเม็ดเล็กห้าร้อยกรัมครับ
บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงนะครับผม
เหมาะมากกับคำตอบในข้อข้อนี้

ของผมสาคูสาคูฮะเม็ดเล็กใบเตยนะฮะ
นี่ห้าร้อยกรัมเหมือนกันแต่ว่าของผมเนี่ยราคาถูกกว่า
ค่ะสาคูจากปลาไทยทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ผมชื่นชมในการเต้นของคุณมากเลย ท่านี้มันฮิต

ครับคุณเออคุณปล่อยมือสิครับ ใครปล่อยเออไปไป
ไป เฮ้ย นี่ แหม
เหม็นใคร มือทาน้ำหอ

โอ้ย ลำเอี

เอาล่ะคุณมุกมีความทุกข์ท้อทรมาน
บอกเลยเดาไม่ได้เลยว่าประมาณเท่าไหร่

แต่ว่าดูจากดูจากผลิตภัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวนะ

เม็ด เล็ก แบบกลิ่นใบเตยน่า จะแพงนะ
เพราะว่าอันนี้แบบแบบต้นฉบับไม่ต้องแต่งสีปรุงแต่ง

แต่อันนี้มันมีการปรุงแต่งกลิ่นสีอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีค่าวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น

แต่ตัวเนี้ยเหมือนกันหมดเลย
ต่างกันที่ขนาด ของเม็ด อันนี้ อัน นี้ แบ่งกันที่ ขนาด

ต่างกันแค่นี้เม็ดใหญ่ ส่วนอันนี้เม็ดเล็ก

คุณว่าชนิดไหนราคาถูกที่สุด

เขาได้ตัดสินใจเลือกสาคูเม็ดเล็ก
คิดว่าเป็นของที่ถูกที่สุด

สาคูเม็ดเล็กยี่ห้อปลาไทยที่คุณเลือก

และเป๊กจะเฉลยสาคูเม็ดใหญ่จากปลาไทยที่คุณไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ

ใบเตยที่คุณไม่ได้เลือก

ต้องแพงกว่า สี่สิบ ห้าบาท แพง กว่า แพงกว่า

สี่สิบเจ็ดโอ้ยเฉียด
ฉิวตอบถูกค่ะ

ราคาถูกที่สุด

เก็บตัวช่วยไว้ในคราวที่จำเป็น

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
คุณไปพร้อมกับตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวช่วย
ข้อต่อไปมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคา
ราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาสิคะ
มาแล้วสำหรับผลไม้กระป๋อง
อันแรกที่อยู่ตรงหน้าเป๊กนี้นะคะ

ต่อมาค่ะเป็นลำไยในน้ำเชื่อม

ต่อมาค่ะเป็นลิ้นจี่ในน้ำเชื่อม

มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไม่ว่าจะเป็นแงะ

ลิ้นจี่ แค่เคยทานอะไร
เงาะคือส่วนตัวชอบเงาะ ที่สุด ชอบเงาะ
อันนี้ก็เคยแต่อันนี้ไม่เคย

ลำบากใจที่อะไร
ปักใจ เพราะว่าไม่คิด

สมควรจะใช้ได้หรือยังสำหรับตัวช่วย

ความระทมอะนะอันนี้ระทมเรื่องแก่ยากแก่ง่าย
แต่ลิ้นจี่แก่ยากจริงกินไปทดท้อไป
แต่น่าจะอยู่แบบที่ฤดูกาลของผลไม้ อืม

เปิดได้จะชิมเปล่าเปิดได้จริง

ฝาเขาแบบเปิดง่ายเห็นไหม ยู เอฟ ซี
เก๋แกะได้เลยเดี๋ยวขอช้อนหน่อยค่ะมา
พี่เองก็มีความโลภที่อยากจะรับประทานด้วย
ใส่น้ำแข็งเก๋มากจริง

เดี๋ยวลมหายใจไปโดน

ทำไมเทปนี้เดินกันให้พลาดไปหมดเนี่ยฮะเป็นไร

ทำตัวไปยันนี่แน่

หนูไม่ได้มีพิรุธหนูมีพิเรน ระวังประตู
หนีบหน้านั่นไงหนูต้องเล่น
นั่งงานหนูกันแหละ